ดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้
โอ้โหอะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นนะ
คือจะบอกว่าเยอะมากเลยนะคะ
เอาตัวเลขน้ำหนักทองก่อนเลยไหม

บาท น้ำหนักเป็นบาท บาทบาท

แล้วก็ปัจจัยอีกกว่าหกสิบล้านบาทค่ะ
คุณกะละแมพัชรศรีเบนจมาศพิธีกรชื่อดังนะคะ

ยกมาเป็นคันรถเลยนะคะ
เรียกได้ว่าพลังศรัทธาล้นวัดแบบนี้ค่ะ
นี่คืองานทอดผ้าป่าที่คุณกะละแมพัชรศรีเบนจมาศพิธีกรชื่อดัง
พร้อมด้วยครูอ้อยเข็มทิศชีวิตบรรดายาติธรรมค่ะ
จากกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคอีสานนุ่งขาวห่มขาว
ไปร่วมทำบุญถวายเงินแล้วก็ทองคำแท่งน้ำหนักเป็นบาท
เพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีพิพิธภัณฑ์
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน
โดยมีหลวงปู่อวานเขมโกเจ้าอาวาสวัดป่านาคนิมิตร
นำคณะสงฆ์รับการทอดถวายปัจจัยเอาเฉพาะเงินก่อนนะฮะ ห้าสิบแปดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม

อันนั้นปัจจัยเงินก่อนนะยังบอกยอดตัวเลขไปถ้วนแล้วนะ
ทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาททองคำ เอา เออ

ทำบุญด้วยทองคำแท่งหนักหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

เรียงกันเป็นแถวแบบนั้นนะคะบนถาดกำมะหยี่สีน้ำเงิน
โอ้คุณได้บุญมหาศาลเลยนะคะ

แล้วก็พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้มาพักเมื่อครั้งออกเดินทุดงมาแถบจังหวัดสกลนคร
โดยท่านพระอาจารย์ใหญ่เสานะคะได้เดินทุดงมาพำนักแล้วก็มีการปักกรดเป็นรูปแรก
ณบ้านณป่าบ้านนามนหลังจากนั้นพระอาจารย์มั่นได้เดินธุดงค์ตามรอยท่านพระอาจารย์ใหญ่เสา
มาทุดงในป่าของหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ต่อมาค่ะท่านพิจารณาเห็นว่า
ที่ป่าบ้านนามนเนี่ยดูใกล้วัดบ้านแล้วก็เริ่มมีชุมชนแน่นหนามากขึ้น ครับ
ไม่สงัดแล้วก็วิเวกพอในการบำเพ็ญเพียรภาวนา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็เลยย้ายเข้ามาพำนักอยู่ในป่าด้านใน อืม
ซึ่งปัจจุบันก็คือพื้นที่วัดป่านาคนิมิตรนั่นเองนะคะ
โดยเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็คือหลวงปู่อาวาสได้มีแนวคิดจะสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้น
เพื่อประดิษฐานพระบรมศาลีริกธาตุพร้อมทั้งอัฐิของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
แล้วก็เป็นอนุสรสถานของพระอาจารย์ใหญ่เสาและพระอาจารย์มั่น
ซึ่งเคยบำเพ็ญเพียรเจริญสมณธรรมณสถานที่แห่งนี้
ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตต่อไปด้วย
ทนาสาธุ ด้วยอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ